ตอนนี้ต้องเชิญที่หน้าจอทีวีขยับมาดูกุ้งเต้นฮะยำกุ้งเต้นหลบไปทุกจานเลย
เพราะว่าคราวนี้เปิดพิษดารเป็นยำปูเต้นยำปูนาเต้นจะเด่นขนาดไหน
ชมด้วยตาท่านเองฮะ ค่ะ
Tay mất bù. Chứ chứ chứ chứ chứ tụi nó lột ta. Gần gần.
ดูนี่ครับ ผมกินนะครับ

เสียงกรุบกรอบเหมือนกินปูกระตอยริมชนบุรีอะริมพัทยา
แต่อันนี้มันตายแล้วไงแต่อันนี้มันยังดิ้นดุ๊บดับดุ๊บดับอยู่เลยอะ
เหมือนกับยำกุ้งเต้นทุกประการ
เพียงแต่กุ้งเต้นมันจะกระโดดไปกระโดดมา
คราวนี้เอากุ้งเต้นออกไปเอาปูนามาแทน
น้ำยำเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าโค้งข้าวคั่วใส่ไปเหมือนเดิมหมดเลยครับ
แล้วกุ้งบางตัวเนี่ยพอมันเจอน้ำเผ็ดมันตาย
แต่บางตัวส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ตาย

นี่คือยำปูเต้นสูตรชาวดอยกรุบกรอบกรุบกรุบกลับฮะ
วิธีปรุงเหมือนกุ้งเต้นทุกอย่างเลย
ชาวเน็ตบอกไม่ถูกใจสิ่งนี้
คือถ้าพี่กินแบบนี้พี่เตรียมหาหมอได้เลย
ทำไมอะปูมันพญาติไง

นอกจากพญาติแล้วมันจะมีปริง
ปูมีปิงเหรอปิงปูน้ำปูน้ำจืดปูน้ำจืด
มีปริงอยู่ในตัวด้วยดังนั้นพี่กินเข้าไป
มีโอกาสที่พี่จะได้รับอาการท้องเสียเนี่ยพอสมควรเหมือนกัน
แต่บางคนบอกโหชอบเลยเห็นแล้วอยากกินตามเลย
เคยกินบางคนบอกนะเคยกินตอนเด็กเหมือนกัน
แต่โตมาไม่ค่อยได้กินแล้วนี่คือยำปูเต้นฮะ
และบางท่านบอกว่าพอเห็นปูนาเนี่ยก็คิดถึงบ้านนาบ้านนอกคอกนาสมัยโบราณเลย
กินแบบนี้เหมือนกันแต่จริงแล้วเนี่ยต้องเตือนกัน
ว่าเรื่องแบบนี้อยากกินฮะมีความ
เอาเฮ้ยเป็นไรอะทิ่มปากเหรอ?

เข้าใจว่าจะเป็นแบบนั้นอย่าหากินอย่าหาทำเลย

อันนี้เรื่องความกินส่วนบุคคลจริงครับ